ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

คนนี้มาจากอำเภอพยัคฆ์ภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง ไฟต์ชนะ หกสิบแปด ไฟต์
เสมอสามไฟล์และแพ้สามสิบไฟล์ครับ
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบ ไฟล์ชนะ หกสิบ ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบแปดไฟล์ครับ
เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับยอดแสนชัยสโสพิษนะครับ วันนี้ได้น้ำหนักครับจะเจอกับธนูศึกเล็กออกขวัญเมืองในพิกัด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กับ ห้าสิบหกจุดห้า ครับหนึ่งกิโลกรัม นี่คือคู่เอกนำรายการครับเคย
แล้วหนึ่งครั้งครับครั้งที่ผ่านมาที่นี่แหละครับไทยรัฐมวย
ศึกเล็กอขวัญเมืองครับนายณัฐพงศ์สืบสุนทรครับ

จากค่ายมวยสิทธิ์ทองปอนครับจังหวัดมหาสารคาม
ส่วนทางด้านยอดแสนชัยสโสพิษครับ
นายคันชิตชัยพรจากอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีวัย ยี่สิบห้า ปีครับ

จากอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีวัย ยี่สิบห้า ปีนี่แหละครับ
มาชกที่นี่สองครั้งครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ

มุมน้ำเงินนี่ อาจารย์ ทองปอนครับ

ไปถอดมงคลให้กับทางด้านเจ้าธนูศึกเล็ก
ส่วนวันนี้ยังไม่เห็นเจสโสพิษครับ
ส่งทีมงานขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้ายอดแสนชัย

ด้านล่างมีเพชรลภาสโสภิตครับ

คู่ที่

แต่รูปร่างสรีระนั้นไม่ได้ต่อให้ครับ
ทรงของยอดแสนชัยก็อย่างนี้แหละครับ

มาทไม่ได้เลยครับธนูศึกเล็ก จะเดินชนอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา
ธนูศึกเล็กนี่ประเภทท้าดวนชวนแรกอยู่แล้วครับ
โอ้เจอฮุกซ้ายเมื่อกี้นี่ออกอาการขาสั่นเหมือนกันครับธนูศึกเล็ก

เบียดต่อเลยครับนี่ครับ พยายามจะตบกาดครับ
แต่ตี คืนด้วยหมัดไม่ได้เจอทางด้าน

พระสีเสื้อยี่ห้ออขวัญเมืองค่ายเดียวกัน
เสกสรรออกขวัญเมืองครับมาแล้วครับมันหนึ่งสองพยายามจะ
ด้วยศอกขวาเอาละครับยอดแสนชัยพยายามจะโต้ด้วยหมัดโอ้ยดูครับ
จังหวะฮุกซ้ายของยอดแสนชัย ทิ้งด้วยหมัดขวาครับ โอ้ ได้จังหวะได้
สายตาเลยครับยอดแสนชัยแต่ลูกหนัก
นั้นอยู่ที่ธนูศึกเล็กครับเอาละครับเสียบซ้าย ธนูศึกเล็กนี่เป็น
ประเภทท่าทรหดนี่เกินร้อยครับ วัดแสนชัยกระแทกซ้ายแล้ว
วางด้วยแข้งครับ หลวงลำตัวหวดด้วยขวาอีกทีครับ
โอ้โหมันจริงครับคู่นี้ยกแรกเอาละครับมาเป็นชุดเหมือนกันครับ
ธนูศึกเล็กวางด้วยแข้งซ้ายแล้วเสียบด้วยซ้าย
กรีทั้งคู่ไม่แพ้กันเลยครับของดี
ระดับเกรดเอทั้งคู่ครับ เคยต่อยคู่เอกเวทีอื่นมาแล้ว
ครับแต่ที่นี่ดูครับแลกหมัดหนึ่งสองจิ้มด้วยหมัดซ้ายเจอศอกขวาเลย
ครับโอ้ยมาแล้วครับธนูศึกเล็กโดนเหมือนกันครับ
ธนูศึกเล็กดูครับ พยายามจะตั้งรับ
ครับ เจอหมัดเจอศอกเข้าไปครับ พยายามจะทิ้งด้วยตบนี่ครับ
ซ้ายโอ้ยอดแสนชัยเสียบด้วยเขาขวาครับโอ้ย
แล้วเสียบซ้ายเจอหมัดขวาสวนมาคู่นี้ดูครับ
เดือดจริงครับ แม่แกรอจังหวะแบบนี้เลยครับ
ธนูศึกเล็ก โยกมาฮุกซ้ายตัดลำ
ตัวยอดแสนชัยเอาคืนครับ พยายามจะโต้แล้วดึงครับ
จิ้มมาจิ้มซ้ายเติมขวาขวางหน้าไว้ครับ
ยอดแสนชัยทีบ สลับแทงซ้ายเจอกับปั้นหนึ่งสองครับ
ยอดแสนชัยหัวด้วยแข้งขวา โอ้โหอาวุธทัน
กันจริงครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าและมีศอกสลับ
เสียบด้วยซ้ายโอ้ยเจอหมัดขวาเอาละครับดูครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับใจนี่เกินร้อยด้วยกันทั้ง
คู่เลยครับ มาครับ โอ้ยดึงไม่พ้นครับเจอฮุกซ้าย โอ้ยมาอีกแล้วก็ฮุกซ้ายแล้ว
ขวาตรงเจอศอกซ้ายสวน ครับหมดยกที่หนึ่งครับ
เดือดจริงๆครับ เอาละครับกลับไปติดตามกันต่อครับคู่เอกนำรายการครับ

น้ำเงินกับยอดแสนชัยสโสพิษเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับ
ครั้งที่แล้วต้องบอกว่ายกสุดท้ายเลยครับมาเบียดเบียดแซงครับ
ธนูศึกเล็กดูครับเมื่อสักครู่นี้เจอ
ด้วยฮุกครับโดนไปขาสั่นเหมือนกันครับ
ธนูศึกเล็ก โอ้โหแลกกันมันจริง ๆ ครับ
คู่นี้สมศักดิ์ศรีคู่เอกแล้วครับ วันนี้ค่อนข้างมาละเอียดครับ
ยอดแสนชัย นี่ครับมีจังหวะ ดักด้วยศอก อือ หือ
ครับโอ้แล้วแกโดนนี่ต้องบอกว่าหน้านิ่งมากครับ
ธนูศึกเล็ก โอ้โหประเภทค่อยบ่อยยั่นแหละครับสี่ทนได้ครับ
แต่นี่ครับคืนด้วยหมัดซ้ายเป๋ไปเหมือนกันครับ
ยอดแสนชัยมีดีกันคนละอย่างเลยครับ นักชกรูปหล่อ
ครับยอดแสนชัย แล้วที่นี่ยืนยันได้เลยนะครับว่า
ขี้สูสีนั้นเขาให้มวยเดินและมวยขยันออกอาวุธนะครับ
ครับยกที่สองครับคู่เอกนำรายการ
ศึกเล็กเบียดเข้ามายอดแสนชัยก็ไม่หนีครับ
ศอกซ้ายหลุด วงในเด้งด้วยเข่าขวา โอ้แล้วนี่ครับ พยายามจะอาศัยความแข็งแรงครับแกอุ้มแล้วจะเทครับ
ชัยเดินลุยต่อครับ งัดด้วยศอกซ้ายครับ
ธนูศึกเล็กขวางหน้า หักเททิ้งเลยครับ ใส่ลูกขวางเลยครับ ปักศอกซ้ายแล้วขวางไว้
แสนชัยพยายามจะเสียบด้วยเข่าโอ้โหดูครับ
ความแข็งแรงแข็งแกร่งของแขน ไม่ธรรมดาครับ
ธนูศึกเล็ก แข็งแรงครับแขนเขา
ชัยเจอขวางหน้าอีกแล้วครับ โอ้ต้องบอกว่ายิ่งต่อยยิ่งดุยิ่งพัฒนาเลยครับ
มาเสียบซ้าย พยายามจะล็อกไว้ครับ
กดมาตี โอ้โหได้เลือดเลยครับ
ของธนูศึกเล็กครับ เปิดแผลบริเวณ ดั้งจมูกครับ ยอด
แสนชัย ใบหน้าหล่อๆนี่เปื้อนด้วยเลือดแล้วครับ
ยอดแสนชัยโอ้ ระยะประชิดครับเจอศอกของธนูศึกเล็ก
จ้องไปที่บาดแผลครับ ยังอนุญาตให้ชกต่อครับ
แข้งขวาของยอดแสนชัยหัวหนึ่งที สลับแทงซ้าย โอ้อาวุธนั้นไม่แพ้เลยครับ
ครับยอดแสนชัย ดูครับมีศอกนำไปก่อนครับ
ธนูศึกเล็ก วัดสินชัยสลับแทงซ้าย แต่ใต้ตาขวาครับ
กระแทกขวาเติมซ้ายแล้วสลับแทงเลยครับ เด้งตี แต่เรื่อง
หัวจิตหัวใจนี่ต้องบอกว่าเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับดูครับ
ไม่มีหนีเลยครับยอดแสนชัยเบียดเข้า
มาพยายามจะทิ้งด้วยมัดขวาแล้ววางแข้งซ้ายสวย
ธนูศึกเล็กพยายามจะสวนด้วยหมัดเอาละครับยอด
ชัยอาศัยความถี่ในการออกอาวุธนะครับ
พยายามจะแทงแล้วคาครับ โอ้โหบริเวณใต้ตาทางด้านขวาครับ
ขวาศึกเล็กทิ้งด้วยกำปั้นซ้ายแล้วอัปเปอร์คัตขวาครับ วัฒชัยเสียบในแล้วล็อกเด้งตี โอ้โหเหมือนตาขวาใกล้จะปิดแล้วครับ โอ้โหตะเกียงดับหรือเปล่า
ครับยอดแสนชัยแต่แกยังคงเดินเข้าใส่ ธนูศึกเล็ก ไม่หนีก็
หนีครับธนูศึกเล็กดูครับยอดแสนชัยแกเบียดเข้าใส่เลย
ครับ จิ้มลำตัวเติมด้วยแข้งครับ แล้วดูครับวงในยังขวางเอาไว้ก่อนครับยอดมวยไทยตียัดด้วยเข่าขวา ยาม
อย่าช็อตให้เห็นนะครับ เอาละครับยอดแสนชัยเป็นเกมที่ได้ใจธนูศึกเล็กก็ไม่หนี
เลยครับพยายามจะปักศอกซ้ายแล้วเจอเข่าขวาสวนเสียบด้วยขวาอีกแล้ว เสียบด้วยซ้าย
โอ้เดินชนลูกเดียวครับวันนี้ หมดยกที่สองครับ เอาละครับ
ผ่านไปสองยกครับคู่เอกนำรายการ โอ้โหสมศักดิ์ศรีคู่เอกจริงๆครับ
ต้องบอกว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นขนมาครบเครื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกครับและที่สำคัญ
หัวจิตหัวใจของทั้งคู่นั้นเกินร้อยแล้วนี่ครับ
จุดเปลี่ยนเจอศอกขวาเลยครับ แล้วพยายามจะอุ้มทิ้งครับ
ระยะประชิดครับนี่ครับงัดด้วยศอกซ้ายครับ
บอกว่าบริเวณใต้ตาทางด้านขวาเนี่ยแตกครับ
แล้วก็บวมแล้วครับทางด้านยอดแสนชัย โอ้แต่ใจแก
นี่ไม่สนเลยครับแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่สู้
เกินล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ดูครับพยายามจะวางแข้งขวา อาวุธไม่ได้แพ้ครับ
เพราะว่าเดินชนอย่างเดียวครับยอดแสนชัยแต่มีตำหนิเท่านั้นเองครับ
ปีแล้วก็บวมครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเบรกเกมครับให้
แพทย์สนามตรวจบาดแผลครับ ดูว่าบอบช้ำหรือเปล่าครับ
แล้วก็ยอดแสนชัย บอกว่าไม่เป็นไรครับหมอ
ก็บอกไม่เป็นไรเหมือนกันครับ เอาละครับว่า
กันต่อโอ้นี่ครับเปิดเกมเข้าใส่เลยครับยอด
แสนชัย มาครับทิ้งด้วยศอกขวาโอ้โหกำปั้นแล้วศอก
ศอกขวางัดขึ้นมาดื้อเลยครับ
ธนูศึกเล็ก ยอดถึงใจเสียบ ธนูศึกเล็กพยายามจะลัดเอวครับ
พยายามจะเสียบด้วยเขาขวาแล้วพยายามใช้เหลี่ยมครับ
ขุนศึกเล็ก ธนูศึกเล็กโอ้ยนี่ครับศอกซ้าย
ครับ ใต้ตาขวาครับบวมจน จะปิดอยู่แล้วครับ
หัวใจครับขวางหน้าแทงเขาขวา โอ้โห ลูกศิษย์
ของเกโสพิษครับ เสียบขวาครับวางแข้ง พยายามจะจิ้ม
ตัวคืน ล็อก ตั้งคาไว้ครับ เพชรเล็กเบียดเข้ามา พยายามจะขวาง
หน้าไว้ครับดูครับ สลับแทงขวาครับ
ดูครับแล้วไม่ถอยครับหุกขวาของยอดแสนชัย
ปูนศึกเล็กขวางหน้าแทงเข่า โอ้ไม่มีใครหนีใครเลยครับ
ธนูศึกเล็กเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้าย
แล้วล็อกในยอดแสนชัยพยายามจะวางแข้งขวา
เสียบด้วยซ้าย โอ้พยายามจะวางซ้ายอีกทีครับ โอ้โหดูครับจิ้มลำตัวและสับศอกครับ ดูจังหวะของแกครับ
ถอยหลังนิดเดียวครับเป็นเรื่องเลยครับ
เจอเข้าไปตรงบริเวณดั้งจมูกครับโอ้
ธนูศึกเล็กเดินยอดแสนชัยดักแม่ดักแทงเจอศอกครับ
มาแทงขวา ขวางหน้าแล้วตี โอ้ดูครับ
มีบริเวณใต้ตาที่บวมครับ
มองเห็นนี่มีปัญหาเลยครับ ขวางแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับ
ชัยเด้งตี โอ้โหจังหวะเร่งเกมของแกนี่ทำได้ดี
ครับธนูศึกเล็ก โอ้ยอดแสนชัยเจอศอกดอกเมื่อกี้ครับ
นี่เกมเปลี่ยนเลยครับกำลังทำมาดีๆ โอ้ดูครับแทงขวา
ธนูศึกเล็กตี ขวางหน้าครับตีด้วยขวาอีกที
ชัยก็พยายามจะโต้ครับ แต่แกค่อยๆเดินครับ
ธนูศึกเล็ก เขี่ยล่างไม่เสียจังหวะครับ
เริ่มจะโอ้ยเจอแข้งซ้ายครับ วางแข้งซ้ายอีกทีครับ หมด
ต่อหมดแล้วครับดูครับ แลกอาวุธกันทั้ง
แต่ยกแรกเลยครับคู่นี้สมศักดิ์ศรีคู่เอกเหลือเกิน
โอ้เขี่ยล่างแล้ววางด้วยแข้งซ้ายครับ เอาครับกรรมการแยก วางแข้งขวาครับเก็บได้ถอยดักด้วยเข่าครับ
ธนูศึกเล็กก็คืนเหมือนกันครับมาเอาครับโต้กันตลอดแบบนี้ครับ
โอ้วันนี้ค่อนข้างจะบอบช้ำกว่าครั้งที่แล้วครับ
ก็ครบสามยกเรียบร้อยครับ กับคู่เอกนำราย
การครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ เดือดจริงๆครับคู่
คราวที่แล้วเป็นธนูศึกเล็กครับ ชนะมาเดี๋ยวดูครับ
จะย้ำแค้นหรือว่าโดนล้างแค้นครับ ขวางแล้ว ยอดแสนชัยพยายาม
จะดัดฟันครับแต่ต้องบอกว่าดวงตานี่มีปัญหาครับ
ระยะการมองเห็นเลยต้องบอกว่าแม่ลำบาก
ครับ และเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยครับนี่ครับจิ้มลำ
ตัวแล้วก็ฟันศอก โอ้โห มันอีกแล้วครับคู่เอกนำรายการเจอ
กันกี่ครั้งก็สนุกทุกครั้งครับเดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีครับ
อะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเรา
จะแตกหรือไม่ It's time for Fighter.
Live. สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน Super Fighter for Blue and Red Corner ปุ๋ย
โฟร์แมน มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับรับ
ไปเลยเงินรางวัล Super Fighter หนึ่งหมื่นบาท
กระโดยสิ้งเล็กนี่ออกกันขาสันเหมือนกันครับ
เราไปที่จัด scorecard สำหรับผู้ชนะ blue corner ธนู
ศึกเล็กโอขวัญเมือง